แล้วจู่ค่ะจังหวะพอใดหนึ่งปุ๊บพี่เขาอะค่ะใช้มือกดไหล่หนูตรงนี้ค่ะกดบ่าหนูแบบแรงมาก
กำลังจะพูดว่าแบบพี่หนูเจ็บนะแต่ยังไม่ทันออกพูดอะไรสักคำเลยค่ะ
พี่เขาก็วางใดลงครับแล้วพี่เขาก็รำ

คือหนูกลัวนะคะแต่หนูไม่กล้าลุกเพราะเขาก็จิกอยู่
แล้วหนูก็เลยถามเขาว่าแบบโทษนะคะนี่ใคร
กูเป็นคนที่ฆ่ามึงเมื่อชาติก่อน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
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยนะครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับว่าทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญไปพร้อมกัน
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ
แน่นอนว่าแขกที่จะมาร่วมรายการในสถานีผีดุของเรานั้น
จะมาพูดคุยกับผมในรูปแบบของวีดีโอคอลคุยกันครับ
และแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้

เป็นหนึ่งในผู้ประกาศข่าวของทางไทยรัฐทีวีของเรา
สาวสวยท่านนี้เคยมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราแล้วหนึ่งครั้ง
ครั้งนี้จะมาพร้อมกับอีกหนึ่งประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
มาเล่าให้กับทุกท่านนั้นได้รับฟังกัน

สาวสวยท่านนี้เคยมาเยี่ยมเยี่ยนสถานีผีดุของเราแล้ว
หนึ่งในผู้ประกาศข่าวของทางไทยรัฐทีวีของเรานั่นเองครับ

สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่แจ๊คแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ อ่านะครับ
ครั้งก่อนเนี่ยเราเจอกันแบบตัวเป็นๆ
แต่ครั้งนี้เราเจอกันแบบว่าอยู่กันคนละอยู่คนละที่เลย
แต่ยังเป็นๆ อยู่ ค่ะยัง เป็นๆอยู่ค่ะเออ เนื่องด้วยสถานการณ์แบบนี้ยังเป็นๆอยู่ นะครับ
ทีนี้มาว่ากันถึงประสบการณ์ที่จะมาพูดคุยกันในค่ำคืนวันนี้
จากข้อมูลเบื้องต้นที่ผมได้รับมาว่าเรื่องนี้โหชื่อเรื่องโหดมาก

ใช่ค่ะพี่หนูไม่รู้ว่าใครตามหนูมา
เพราะว่าเขาพูดกับหนูไว้เลยว่ากูจะตามมึงไปทุกชาติ
ก็คือกูตามมึงมาทุกชาตินี่แหละค่ะ
น่าสนใจเรื่องนี้เอาเล่าพวกเราฟังหน่อยฮะ

ค่ะในตอนนั้นนะคะก็ย้อนไปประมาณแปดเก้าปีที่แล้วได้ค่ะ
ซึ่งในบรรดาแก๊งพรีเซนเตอร์นี้นะคะเขาก็จะมีกันอยู่ แปด คนค่ะ
และในวันนั้นเนี่ยทีมงานของทางธนาคาร
ก็ได้เอาพวกเราแปดคนนี้นะคะไปปรับลุคเปลี่ยนโฉมใหม่
ที่ร้านเสริมสวยแห่งหนึ่งซึ่งต้องบอกแบบนี้ค่ะ
ว่าที่ร้านนี้นะคะคือเหมาทั้งร้านเลย
วันนั้นคือปิดบริการบริการแค่สำหรับพวกเรา๘คนเท่านั้น
ซึ่งในวันนั้นเนี่ยก็จะมีพวกเราแปดคน

แต่ละคนก็อยู่กับช่างคนนี้ช่างคนนี้ช่างคนนี้
รวมไปถึงเชอรี่ตอนนั้นนะคะยังไม่ได้ทำ
แต่บังเอิญจังหวะคือเดินสวนกับช่างทำผมท่านหนึ่งในร้าน
แล้วพี่เขาก็มองหน้าแบบมองหัวจดเท้าเลยค่ะ
มองลูกค้าแบบนี้แล้วพี่ช่างทำผมคนนั้นค่ะ
เขาก็พูดออกมาเลยนะคะบอกว่ามึงมีของนี่เดี๋ยวเจอกัน
คือนี่คือทักหนูคำแรกโดยที่หนูไม่รู้จักเขามาก่อนเลย
แล้วณตอนนั้นคือสถานะคือเขาเป็นช่างทำผมเราเป็นลูกค้า
คือแวบแรกหนูก็แอบคิดว่าเอ๊ะทำไม
คือร้านร้านบริการอะเนอะทำไมแบบพูดจาไม่ดีกับเราเลยอะไรอย่างนี้
แต่แบบทักจังหวะนั้นเราก็แอบคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะหรือเขาเห็นอะไรจริง
อ่าหลังจากนั้นค่ะก็นั่งรอคิวตามปกติ
แล้วจู่เนี่ยคิวมันก็วนมากลายเป็นว่าหนูเนี่ย
ได้ทำผมกับพี่ช่างคนนั้นนะคะ โดยบังเอิญครับ
แล้วระหว่างที่กำลังทำเนี่ยนะคะก็จังหวะใดผมไป
แจ๊คลองนึกภาพนะว่าเรานั่งตรงนี้
แล้วก็มองกระจกไปข้างหน้าค่ะแล้วพี่ช่างทำผมอยู่ข้างหลัง
จังหวะเขาใดไปปกติเลยอะค่ะหนูก็มองดูปกติว่า
แล้วจู่ค่ะจังหวะพอใดหนึ่งปุ๊บพี่เขาอะค่ะใช้มือน่าจะเป็นมือซ้าย
กดไหล่หนูตรงนี้ค่ะกดบ่าหนูแบบแรงมาก
อยู่ก็กดขึ้นมาเลยเราก็แบบหันไปอย่างเงี้ย
กำลังจะพูดว่าแบบพี่หนูเจ็บนะแต่ยังไม่ทันออกพูดอะไรสักคำเลยค่ะ
พี่เขาก็วางใดลงแล้วพี่เขาก็รำ

ซึ่งปกติเนี่ยเราเนี่ยลำจะเป็นแบบนิ้วชี้กับนิ้วโป้งอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อย่างนี้ลำไทยอะไรอย่างนี้ว่าไป
แต่พี่คนนั้นเนี่ยเขาลำโดยการที่ใช้นิ้วกลางกับนิ้วโป้งแบบนี้

เขาจับจับไหล่อย่างเงี้ยแล้วเขาก็นิ่งมากแล้วเขาก็แบบ

อย่างนี้ค่ะ
โดยที่มือเขาเนี่ยยังจิกไหล่หนูอยู่นะ

จังหวะที่หนูก็กำลังจะลุกเพราะหนูตกใจ

แล้วก็มีพี่ช่างทำผมอีกท่านหนึ่งเนี่ยค่ะ
เดินมาบอกว่านั่งเฉย

แล้วก็บอกว่าไม่ต้องตกใจนะเดี๋ยวเขาไปเอง

คือณวินาทีนั้นคือมันรวดเร็วมากพี่
แล้วหนูรู้สึกว่าแบบเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเราวะ

ลำไปด้วยแล้วก็มองมองเราในกระจกไปด้วยแบบ

แล้วคือจังหวะที่เขาพูดอะพี่แจ๊ค
เสียงของพี่ช่างทำผมนะคะ
เขาเหมือนไม่ได้มีคนเดียวอะครับ

เสียงหนึ่งคือเสียงภาษาไทยที่เขาพูดกับเราอยู่ว่า
มึงนี่มันเหมือนเดิมทุกชาติเลยนะ

คือหนูจับใจความไม่ได้เลยว่าเขาพูดว่าอะไรแต่มันเป็นฟิลเหมือนถ้าเราไปตามแบบ
ขอโทษที่ต้องกล่าวไปถึงนะคะเหมือนแบบไปตามวัดแขกอย่างนี้ค่ะ

เสียงมันจะเป็นแบบนั้นนะคะเหมือนเสียงสวดอะไรก็ไม่รู้ที่เราฟังไม่รู้เรื่อง
มันออกมาจากปากพี่คนนี้คนเดียว

พี่ใช่นึกออกป่ะเหมือนสองคนที่พูดออกมาพร้อมกัน
แล้วพี่เขาก็ดูเหนื่อยมากมากด้วยตอนที่แบบลำไปอย่างเงี้ยค่ะครับ
แล้วพอจังหวะนั้นหนูก็คิดแล้วแหละว่าเออคงไม่เล่นแล้วแหละ
แล้วหนูคือหนูกลัวนะคะแต่หนูไม่กล้าลุกเพราะเขาก็จิกอยู่
แล้วหนูก็เลยถามเขาว่าแบบโทษนะคะนี่ใคร
พี่เป็นใครครับคุณเป็นใครเขาก็พูดขึ้นมาประมาณว่าแบบ
กูเป็นคนที่ฆ่ามึงเมื่อชาติก่อน
แล้วเขาก็บอกว่ากูจะตามมึงมาทุกชาติครับเขาฆ่าหนูเขาก็
หนูก็ถามเขานะตอนนั้นก็คือก็กลัวแต่ก็แอบมีความสงสัยว่ามันจริงไหม
ก็ถามไปเลยว่าโอเคถ้าเขาจะบอกว่าเขาฆ่าเรามาชาติที่แล้วเนี่ย
เขาก็บอกว่าขอโทษนะคะเขาพูดกูมึงนะคะ
ก็บอกว่ามึงคือเป็นคนของกู
ว่าเราอยู่ในรั้วในวังหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าประมาณนั้น
แล้วเขาก็บอกว่าแต่เราเนี่ยไปกับคนสนิทของเขา
เหมือนหยามเกียรติหยามศักดิ์ศรีเขาประมาณนี้ค่ะ
แล้วเขาก็เลยฆ่าเราด้วยมือเขาเอง
แล้วก็ฆ่าชายคนรักของเราด้วย
แล้วหนูก็เลยบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงอะ
ในชาตินี้หนูไม่รับรู้มาก่อน
เพราะฉะนั้นถ้าหนูทำอย่างนั้นจริงในชาตินี้ให้อภัยหนูได้ไหม

พูดยังไม่ทันจบคำว่าทำบุญให้ได้ไหมค่ะ

แล้วกูก็จะฉุดมึงขึ้นมาใหม่เอง

เจอกับเรื่องแย่เรื่องลำบากอะไรก็ตาม

อาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คนช่วยเราขึ้นมา

เหมือนจมแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่

เหมือนกับคนที่กำลังจะจมน้ำอะ
แต่มันมีคนที่กดหัวไว้แล้วก็ดึงขึ้นมา

แต่กูจะดูมึงทรมานไปเรื่อย

พอมานั่งย้อนดูความรัก

หนูรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นแบบ
แช่งที่เขาฝังใจมาก็ได้
อันนี้อันนี้หนูคิดเองอะนะคะเพราะว่าแบบหลังจากเวลามีความรักหรืออะไร
อย่างเงี้ก็ตามอะค่ะเขาเคยบอกเอาไว้ว่าหนูจะต้องผิดหวังหนูจะต้องเจ็บเหมือนที่
เขาเจ็บครับพอเราคิดว่าแบบเออเราคบคนนี้มาจริงจังแล้วน่าจะมีเรื่องราวดีดี
อะไรหลังจากเนี้ยจะต้องทุกทุกครั้งเลยค่ะหนูจะต้องโดนนอกใจ ทุกครั้งเลย ครับ อ่า
ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักเลย ครับ เดี๋ยวนะย้อนกลับไปเหตุการณ์วันนั้นก่อน
คือคุณผู้ชมต้องนึกภาพอย่างนี้ก่อนว่าคนคนหนึ่งเข้าไปทำผม แล้วเจอช่างทำผม อืม
ใครก็ไม่รู้ อยู่ๆมาพูดจากับเราลักษณะแบบเนี้ย แน่นอนว่าร้อยทั้งร้อย เป็นใครใครก็ช็อกเป็นใครใครก็ตกใจ ค่ะ
ณตอนนั้นถามก่อนก่อนที่ก่อนที่เราจะเริ่มเชื่อเขาตอนนั้นในใจเราคิดไว้ครับว่า คนนี้เขาผิดปกติหรือเปล่า
คือตอนนั้นยังไม่ได้คิดว่าผิดปกติแต่ว่าคิดว่าเอ๊ะแบบ
Feel แบบทักหยอกด้วยความว่าพี่เขาก็เหมือน feel แบบ ไม่ไม่เขาเรียกอะไรอะเป็นเป็น feel แบบ เป็นคนอ๋อเป็นเป็นเกย์อะค่ะแต่ว่าพี่เขาดูเป็นแบบคนอารมณ์ดีคือ
ก่อนหน้านี้เขาดูทักทายทุกคนอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่เราก็คิดว่าเออพี่เขาก็อาจจะแบบทักเราเหมือน feel แบบหยอกล้อลูกสาวอะไรอย่างเงี้ย feel นั้น
แล้วณวันนั้นที่พี่เขาเป็นก็มีเพื่อนคนอื่นเห็นเหตุการณ์ด้วย
แล้ว เหตุการณ์วันนั้นมันจบลงแบบไหนคุณเชอรี่ใช่ค่ะ
เหมือนพอเขาพูดจนสาแก่ใจของเขาแล้วค่ะที่แบบ
เหมือนเขาเล่าความในใจเขามาหมดแล้วอย่างนี้ค่ะ
แล้วหนูคิดเองนะคะว่าร่างคงไม่ไหว
คือพี่ช่างทำผมคงไม่ไหว
เพราะว่าเขาลำไปแล้วก็ร้องไห้ไปแล้วอะค่ะ
คือพี่เขาร้องไห้หนักมากเลย
แล้วก็ดูมีอาการเหนื่อยแล้วหลังจากนั้นพี่เขาก็คลายมือที่จิกหนูอะค่ะ
ค่อยคลายไปเองค่ะ แล้วแล้วเขาก็นั่งพัก
แต่เหมือนพี่เขารู้ตัวนะคะแต่คือเขาก็บอกว่า
หนูก็พยายามถามพี่เขาว่าพี่รู้ไหมว่าใครที่แบบผ่านร่างพี่หรืออะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่เขาก็บอกว่าเขาบอกไม่ได้เขาพูดอยู่แต่คำเดิม
พูดพร้อมน้ำตาเลยบอกว่าเขาพูดไม่ได้เขาพูดไม่ได้เขาพูดชื่อไม่ได้
เขาให้มาบอกแค่นี้พูดอยู่แต่แบบนี้ค่ะ
แล้วพี่เขาก็ร้องไห้เหมือนแบบเหมือนฟิลแบบคนคุมสติไม่ได้อะค่ะ
แล้วเขาก็เหมือนประมาณว่าเมื่อกี้เขาพยายามจะพูด
จะสื่อสารกับบางอย่างที่ผ่านร่างเขาว่าอย่าเข้ามาหรืออย่าทำอะไรเรา
เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเหมือนเขาพูดภาษาไทยด้วยแล้วก็อีกภาษาหนึ่งด้วย
ซึ่งฟังไม่รู้เรื่องซึ่งกลายเป็นเหมือนว่า
ร่างพี่เขาเนี่ยค่ะกำลังต่อสู้กับอีกคนที่กำลังเข้ามาหาเขาเหมือนกัน
เขาก็เลยเหนื่อยแล้วก็ร้องไห้ไปด้วย
ซึ่งก่อนหน้านั้นตัวของคุณเชอรี่ไม่เคยได้สัมผัส
ไม่เคยมีการส่งสัญญาณหรือการรับสัญญาณอะไรมาก่อนเลยไม่มีเลย

ใช่ค่ะไม่มีเลยคือคือเข้าไปในร้านก็ปกติเลยค่ะ
แล้วคืออย่างที่ตอนแรกที่พี่เขาทักเนี่ยค่ะพี่เขาก็พูดด้วยว่ามีของใช่ไหมคะ
ตอนหลังพี่เขาก็บอกด้วยว่าที่เขาเห็นเขาบอกว่าเขาเห็นองค์พ่อนารายคุ้มครองเราอยู่
ตอนที่เดินสวนกันแวบแรกที่ทำให้เขาทักโพร่งออกไปแบบนั้นอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งด้วยความเคารพคือหนูเองไม่ได้มีความผูกพันหรือว่าความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับองค์พ่อนารายเลยค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนี้เองหนูก็ยังไม่ได้มีเอาไว้เช่าบูชาเลยค่ะ
แต่ก็อย่างในเรื่องขององค์พ่อนารายเนี่ยก็มีหลายคนที่เคยทักเหมือนกัน
เวลาหนูไม่รู้ว่าคนที่แบบว่ามีสัมผัสพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเขาเดินเจอเราอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเคยแบบมาทักหรืออะไรอย่างเงี้ยมีซึ่งก็จะเป็นทักซ้ำก็คือจะเป็นองค์เนี้ยที่ตรงกัน
แต่ไม่เคยฝันไม่เคยมีความรู้สึกถึงคนคนนี้มาก่อนหน้านี้เลยแม้แต่นิดเดียว
ไม่เคยเลยค่ะ ไม่เคย เออ
ทีนี้พอเหตุการณ์นี้ผ่านไปดูเหมือนว่าชีวิตรักของคุณเชอรี่อะดูมันเหมือนไม่ประสบความสำเร็จ ใช่ค่ะ
แล้วคุณเชอรี่มีการแก้ไขหรือว่าจัดการกับเรื่องนี้ยังไงบ้างไหมมีใครแนะนำอะไรบ้างไหมอะฮะ
เคยจะพยายามไปทำบุญนั่งสมาธิอยากจะอุทิศส่วนกุศลให้เขานะคะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครชื่ออะไร
เราก็พยายามนึกถึงเหตุการณ์ที่แบบว่าที่พี่เขาเล่าให้ฟังแล้วก็พยายามนึกแบบตามเรื่องที่พี่เขาบอกมาว่าเราทำอะไรให้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เวลาไปทำบุญก็พยายามนึกว่าสิ่งที่หนูทำแบบนี้ทำกับเขาให้เขาเสียใจอะไรอย่างนี้ค่ะ
ให้แบบให้อภัยกันให้ได้ไหมในชาตินี้ให้มันจบให้มันสิ้นกันในชาตินี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่หลังจากที่เคยมีพี่ช่างทำผมคนนี้มาทำท่าทางแปลกใส่เราตัวของคุณเชอรี่ก็ยังไม่เคยมีการ ฝันถึงสัมผัสกับคนคนนี้อีกเลยถูกไหมฮะ

เราต้อง ถามถามถามใจคุณเชอรี่ก่อนว่าคุณ เชอรี่เชื่อไหม มัน ค่ะ
คือมันจะมีแวบทุกครั้งเลยนะคะพี่เวลาที่เหมือนแบบเราจะเปิดใจรักใครเนี่ยค่ะ
เรื่องเนี้ยมันจะมาคอยกวนความรู้สึกเราว่า เขาจะเป็นอีกหรือเปล่า เดี๋ยวคนที่เรามองไม่เห็นเนี่ยเขาจะทำให้รักครั้งเนี้ยพังอีกหรือเปล่า

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถ้าจะเป็นทางแก้ที่ดีที่สุดนะผมว่าคงทำได้อย่างเดียวครับก็คือพยายามทำบุญอุทิศส่วนกุศล

นึกถึงอย่างเดียวคือถ้าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวร แน่นอนครับเรานึกถึงเจ้ากรรมนายเวร มันอาจจะไม่ได้ช่วยได้ทั้งหมดแต่ผมว่ามันอาจจะช่วยผ่อนหนักให้ กลายเป็นเบาได้ ค่ะ
แล้วอย่างตอนที่ที่เขาพูดใส่หนูอะพี่แจ๊คที่บอกว่าบุญกูสูงกว่ามึงเยอะอะหนูเลยไม่รู้ว่าถ้าหนูทำบุญให้เขามันจะถึงหรือเปล่า
ใช่ เหมือนแบบ เขา เออนะแต่ ทั้งหมดเลยอะ อยากให้คุณเชอรี่คิดอย่างนี้ว่าการที่เราทำบุญไปแล้วเรา ทำบุญทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ใจ อืม ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยบุญกุศลที่เราได้ทำไปอะผมว่ามันก็มีค่าประมาณนึงในการทำไปอะ ทำไปเถอะ ค่ะ
น่ากลัวจังเลยเรื่องนี้นะครับแล้วก็นอกจากเรื่องนี้แล้วอะโอเคเราสรุปกันว่าคุณเชอรี่ก็พยายามหมั่นทำบุญบ่อยๆก็แล้วกัน

มีอีกเรื่องใช่ไหมได้ข่าวมาแอบกระซิบมีพรายกระซิบบอกเฮ้ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ทำงานเหรอเล่าให้ฟังหน่อยไปเจออะไรมาไปเจออะไรมา อ๋อ
ก็คือวันนั้นนะคะเป็นคือมันก็ไม่ใช่วันพระวันอะไรนะพี่เป็นวันปกติเลยเนี่ยค่ะแต่ว่ามันมีความรู้สึกตั้งแต่เดินทางจากบ้านจนจะมาเข้าออฟฟิศอะค่ะมันมีความรู้สึกตลอดว่าเอ๊ะเหมือนวันเนี้ยมีใครสักคนเขาอยากเจอเรา มันรู้สึกเองใน ใจครับ เฮ้ย เออครับก่อนนะพี่ว่ามันมีคนอยากจะเจอเราแต่เราไม่รู้ว่าใครพอเข้าออฟฟิศอะค่ะพอเหมือนแบบจังหวะรถเลี้ยวเข้าออ
มันยิ่งรู้สึกใหญ่เลยว่าแบบมีคนรอจะเจอเราอยู่มีคน รอจะเจอเราอยู่ แล้วก็ใจมันเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บแบบแปลกๆรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวสักเท่าไหร่ แล้วพอก็ทำงานทำอะไรปกติเนี่ยแหละค่ะแต่ใจมันรู้สึกตลอดเลยว่ามันมีใครสักคนอืมอืม ครับ ที่ รอเราแล้วก็เหมือนเขาอยู่ใกล้ๆเราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วจังหวะที่นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นั่งอยู่หน้า อืมอืม อืม

เห็นตั้งแต่หัวลงไปแต่หนูไม่เห็นหลังจากหัวเข่าเขาลงไปถึงเท้าอะค่ะ

ใช่ค่ะเขานั่งอยู่ที่เก้าอี้ข้างหลังหนู

คือเท่ากับว่าตัวของคุณเชอรี่หันไปก็เท่ากับว่าตามองตากันเลยดิ
ใช่ค่ะแล้วคือใกล้กันมากเลยพี่คือแบบอย่างนี้ไปแบบประมาณเอื้อมมืออย่างเงี้ยเอื้อมมือถึงกันนะคะ ใช่
อันนี้หนูรู้สึกว่าเหมือนเขาใช้ชีวิตของเขาโดยที่เขาไม่รู้ว่าเราเห็น
เพราะเหมือนเขาก็นั่งเหมือนนั่ง มองแบบไม่ได้สายตาเขาไม่ได้ดูอาฆาตแค้นอะไรอะค่ะสายตาดูปกติมาก
แล้วก็เหมือนเหมือนจะไม่เห็นเราด้วยซ้ำ
แล้วเรามองตาเขาเสร็จปุ๊บทำไงต่อ
ตกใจค่ะแต่เก็บอาการอยู่ แล้วก็เพื่อนก็แบบเห็นอาการเราแล้วเพื่อนก็พูดเลยบอกว่าอยู่ตรงไหน
เพื่อนพูดขึ้นมาเลยว่าอยู่ตรงไหน หนูก็เลยแบบหันไปอีกทีนึงจะชี้ว่าแบบอยู่ตรงเก้าอี้แล้วเขาก็หายไปเลยค่ะ ครับ
ทำไมเพื่อนถึงถามเราว่าอยู่ตรงไหนแสดงว่าเพื่อนรู้ว่าเรามีเซนต์หรือว่าเพื่อนรู้ว่าที่นี่มีผี
เพื่อนรู้ว่าเรามีเซนต์แล้วก็เหมือนที่ออฟฟิศนะคะก็จะมีคนพูดอยู่บ้างว่าแบบเคยเห็นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเรายังไม่เคยจนวันนั้นนะคะ
แต่ต้องบอกเลยนะว่าช่วงเวลาที่เห็นเนี่ยค่ะบ่ายสองกลางวันแสก
เดี๋ยวนะที่คนในออฟฟิศบอกว่ามีใครเคยเห็นบ้างเห็นคนเดียวกันป่ะ
คือคนอื่นที่เคยเล่าเล่ามาเขาบอกว่าจะแบบเห็นแบบแวบวิ่งไวๆเป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งที่หนูเห็นก็เป็นผู้ชาย ซึ่งชุดที่เขาใส่เนี่ยค่ะมันเป็นเหมือนยูนิฟอร์มของคนที่ทำสวนในออฟฟิศ คือใช่เลย ชุดคือใช่เลย ได้ค่ะ
ก็ดูเป็นแบบคุณลุงแก่ท่านหนึ่ง
รีเช็คไหมว่ามีใครที่เป็นพนักงานทำงานตรงแผนกนี้ มีใครเป็นอะไรหรือเปล่า
อันนี้ยังไม่กล้ารีเช็คค่ะ อันนี้นานยังเรื่องนี้นานยังฮะ
มากหนูเลยไม่รู้ว่าแบบเขารู้หรือเปล่าว่าเราเห็นหรือเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจจะปรากฏตัวก็ได้
แต่ว่าณวันนั้นหนูรู้สึกมาทั้งวันเลยว่ามีคนอยากเจอหนูแค่นั้นเอง
แล้วก็เห็นเต็มสองลูกตาเลยนะ

แต่ก็ยังทำงานอยู่ที่นี่ต่อได้สบาย

คือการที่เราจะเห็นอะไรอย่างนี้แล้วเห็นในที่ทำงานบางคนคืออาจจะทำใจไม่ได้นะ
แต่คุณเชอรี่อาจจะทำใจได้ก็โอเคเขาอาจจะไม่ได้มาไม่ดีแหละเขาอาจจะมาดี
อาจจะใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้แหละเพื่อรอเวลาเพื่อที่จะไปไหนสักที่หนึ่งก็เป็นได้ อืม
คือหนูคิดอย่างนี้ค่ะพี่แจ๊คหนูรู้สึกว่าแบบในที่ทำงานของหนูนี่นะคะก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบคอยปกปักรักษาพนักงานเจ้าที่เจ้าทางอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบ ยิ่งใหญ่อยู่ดีๆอยู่
ซึ่งคนที่หนูเห็นนะคะผู้ชายที่หนูเห็นหนูก็เลยคิดว่าเขาไม่น่าจะใช่คนไม่ดีเพราะว่าเขาอยู่ในพื้นที่อาณาบริเวณแห่งนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะฮะ
คิดว่าอาจจะเป็น คนเก่าคนแก่ที่นี่แหละ รอไปไหนสักที่นึงแหละ
เพื่อนเนี่ยคือเวลาไปไหนกับไปไหนกับคุณเชอรี่ผมว่าต้องมีคิดนะ เฮ้ย เห็นตรงไหน เห็นอีกแล้วเห รอใช่ เวลาท่าน ถ้าหนู
ถ้าหนูนิ่งไปสักพักหนึ่งอย่างนี้ค่ะเพื่อนจะเริ่มคิดแล้วมันจะเพื่อนจะมองตามเราเวลาถ้าเรามองอะไรนิ่งเพื่อนก็จะรู้สึกว่าแกเห็นอะไรหรือเปล่า
นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของคุณเชอรี่กูตามมึงมาทุกชาติและ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในออฟฟิศที่ทำงานอยู่ทุกวันนี้
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่าเรื่องราวของคุณเชอรี่ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ ค่ะ
เห็นบอกว่ายังมีอีกหนึ่งเรื่องที่น่ากลัวไม่แพ้กัน
แต่วันนี้เวลาของเราหมดซะก่อนเดี๋ยวยกยอดไว้เป็นสัปดาห์หน้านะคุณเชอรี่นะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเจอกันอีกสัปดาห์หน้านะคะ

แล้วก็นั่นคือทั้งหมดครับของสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้
เวลาหมดหมดเวลาครับคืนนี้สถานีผีดุของเราต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน
แล้วก็ฝากคุณผู้ชมสักนิดนึงนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญในสถานีผีดุของเรา
ทางทีมงานของเราจะมีการติดต่อกลับไปตามเมลที่คุณผู้ชมนั้นส่งมา
เพื่อที่จะเชิญมาร่วมรายการกับเราครับ
และในสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์
เต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกันใหม่
คืนนี้ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอน

และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ครั้งหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกับคุณเชอรี่
กับอีกหนึ่งประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ

ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอบคุณค่ะ